ท่านประธานพี่น้องประชาชนฟังดีดีนะครับ คนที่อยู่ใน
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยวันนี้ครับ สง่างามเหรอครับ
ท่านประธานชวนหลีกภัยครับขอเป็นเสาหลักให้
พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยครับ ผมขอโอกาสนี้ประกาศไปถึงทั่วโลกครับ
ณขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา จ่ายเงินให้สสห้าล้านบาท
อยู่ชั้นสามครับ ผมรับผิดชอบ ตอนนี้ท่านประธานชวนครับ
ขอนะครับการทำอย่างนี้อุกอาจมากทุจริต
ต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้เหรอครับ สสไปรับเงินที่ห้องนายกห้าล้านบาท
ตอนนี้ครับเป็นไปได้ยังไงครับประเทศไทย
จะอยู่กับความตายของพี่น้องประชาชนแบบนี้แหละครับ ล่มเถอะครับ
หน้าไม่อาย ถึงเวลาแล้วเนี่ยผมคิดว่าวิญญาณทั้งหลายจะต้องสาปแช่งต่อไปครับ ท่านประธานครับ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงครับในสภาจ่ายเงินคนละห้าล้านบาทท่านประธานครับ
ตอนนี้ครับอยู่ชั้นสามห้องนายกครับ เป็น เป็นเป็น ท่านสานะก็เป็น
มันไม่ได้อยู่ในยติเลยนะครับท่านครับ ครับไม่เห็นด้วยไม่ได้อยู่ในยติ
แต่ว่าเมื่อพูดไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องถอนนะฮะ
แต่ว่าจะได้ให้นายกท่านได้มีโอกาสชี้แจง ก็ให้ให้หยุดได้นะครับ
ครับผมก็ เพราะนายกก็ไม่ได้มาชี้แจงเรื่องญัตติไม่อภิปรายไว้ วางใจ เรื่องแบบนี้นะครับ ครับ ก็ ก็ก็ เรียนไว้เลยเห็นด้วยข้อประท้วงว่าไม่ได้อยู่ในญัตติครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อพูดไปแล้วก็ไม่ต้องถอนอะไรแต่ว่าท่านนายกก็จะชี้แจงต่อไปครับครับ
อย่างนี้ไม่ไม่ทราบว่าพูดเท็จเปล่านะครับในสภานี้นะครับ ไม่เป็นไม่เป็นไรครับครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ แล้วญัตติที่เขียนมาก็เป็นตรรกะที่วิบัติจริงๆนะครับ
นี่เกิดความวิบัติในสภานะครับ เป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดีเลยนะครับท่านครับ
สำหรับญัตตินั้นก็อนุญาตให้บรรจุไว้แล้วนะ
ใช่ครับผมผมเข้าใจนะครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยการเขียนญัตติ
แบบนี้เป็นตักกะที่วิบัติจริงจริงครับ และท่าน อันนี้ก็
เป็นประธานวิปฝ่ายค้านอาวุโสมาอ่านยติที่ใครเขียนให้
ไม่ทราบเป็นภาษาที่ฟังไม่ได้เลยครับเป็นการหมิ่นใน
ตัวอยู่แล้วภาษานั้นนะครับ ครับ ผมว่ามันมันต้องพิจารณา
นะครับท่านประธาน และท่านก็อยู่ในสภาซึ่ง เอ่อมัน
เป็นที่มั่นที่พึ่งของ สภาแห่งนี้เป็นหลักของ
สภา การพิจารณาญัตตินะผมผมว่า เราต้อง เราต้อง ครับ
สังขยากรรมนะครับ ไม่เช่นนั้นสภาจะเสื่อมตลอด ครับ
เป็นที่เบื่อหน่าย ท่านไม่ทราบว่าไปมี ท่านนิโรธฮะ
ความทรงจำอันเลวร้ายมาจากไหน ครับ ท่านนิโรธครับ ให้
โอกาสได้แสดงความเห็นพอสมควรครับ
ได้ครับขอบพระคุณท่านประธานที่รับฟังนะครับ

เรียนในในพูดแล้วผมก็เรียนเลยนะครับ

ก็เป็นเป็นข้อมูลอันหนึ่ง

ทุกคนก็มีความรู้สึกคล้ายกันว่า

เพราะว่าข้อความในยติก็แรงกว่านั้นอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าไปเพิ่มเติมสิ่งที่ไม่อยู่ในยติ

ก็อนุญาตให้พูดและอ่านยติได้

ส่วนประเด็นที่ท่านวิสารพูดตะกี้นี้นะครับ ขอเรียนว่า

เมื่อถึงเวลาก็จะให้ท่านนายกได้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
ครับ มันมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะ

กราบขอบคุณครับท่านครับเชิญครับเชิญครับ.

ผมวิรกรคำประกอบพลังประชารัฐ

มีสสขึ้นไปรับเงินจากท่านนายกห้าล้าน
เรื่องนี้ถ้าพี่น้องประชาชน

มันจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมากเลยนะครับ

จะลงมาจากห้องท่านนายกนี่แหละครับ

ผมเนี่ยตั้งแต่พ่อผมจนมาถึงผมเนี่ย

มันเรื่องอะไรจะยกมือหรือไม่ยกมือ
ทำไมจะต้องไปให้ท่านนายก
แจกเงินแจกทองอะไรกัน

อยากจะขึ้นไปให้กำลังใจท่านนายก
จึงได้แจ้งขึ้นไปว่า

แสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจท่านนายก

ก็พูดถึงเรื่องโครงการผันน้ำ
จากแม่น้ำยวมมาแม่น้ำเจ้าพระยาให้ท่านฟัง

ท่านก็รับปากครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการ

วิรากรเขียนรายละเอียดมาให้ผมที

ซึ่งหนังสือที่เขียนก็ผมก็ถ่ายเอกสารไว้

เมื่อสักครู่นี้เองครับแล้วก็เพิ่งจะลงมา
อะไรครับเอาเงินเอาทองอะไรกัน

จะไปเที่ยวรับเงินรับทองกันทีละสี่ล้านห้าล้าน

ในพื้นที่อย่างนี้ครับ

เสียหายนะครับ ท่าน วิสารครับช่วยถอนคำพูดเถอะครับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
มันไม่ถูกอะครับผมเพิ่งลงมานี่แหละครับ

คุณวิสานพูดตะกี้นี้ไม่ได้บอกว่าสมาชิกขึ้นไปรับเงินนะฮะ
บอกว่านายกเนี่ยแจกเงินห้าล้าน ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นด้วยว่าข้อประท้วงเนี่ย ไม่อยู่ในประเด็นที่รออภิปราย
แต่ว่าผมบอกว่าไม่ต้องสวนให้นายกได้มีโอกาส ได้ชี้แจง
ถ้าจริงก็เสียหายนะครับถ้าไม่จริงผู้พูดก็โกหก
ก็เสื่อมเสียต่อผู้พูดเอง ครับ